ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ไฮโซสาวที่ไปตบหน้าคู่กรณีอยู่ที่ถนนคนเดินลำปาง
เธอก็ยอมรับว่าทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะ
เพราะว่าคนที่เธอตบไปนั้นเคยมีการโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์โครงการที่เธอทำมาก่อน

ทำนะ เนี่ย มัน ไม่ใช่ กูมีเรื่องกับมัน ไม่ต้อง ยุ่งกู ไม่
เรื่องกับมันมึงไม่ต้องยุ่ง กูมีเรื่องกับมัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้
พี่หนู อะลงสิเดินอยู่ดีๆอะ

เอาขี้มาผลักทำไม กูสะใจทำไม มันทำกูก่อน โอเคปะ ทำอะไร คะไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอทำอะไรก็ ไม่รู้ อ่า แต่เนี่ย เป็นที่ สาธทำอะไรคะอะ
ในเฟซบุ๊ก เดี๋ยวเจอในเฟซบุ๊กว่ากูจะแฉให้ว่ามันทำอะไร มึงไปดูในกูในเฟซบุ๊กเราไม่ ต้องพูดกูกูไม่ ได้พูดกับมึง ไม่คุยค่ะ เพราะ จะคุยกับที่นี่ นะ อ่าทำอะไรแล้วพี่ทำอะไร อะ อย่าขึ้นมึงขึ้นกูค่ะ เพราะว่า นี่ เป็นที่สาธารณะแล้วพี่มาทำทำไม

ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะจากที่เมื่อก่อนเจอกันในเฟซบุ๊ก
แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวไปเจอข้างนอกตัวตัว
อันนี้เจอกันข้างนอกตัวบอกเดี๋ยวไปเจอกันในเฟซบุ๊ค

เออก็สะใจอะทำไม แปลก

เนี่ยหญิงสาวสวมเสื้อน้ำเงินใส่หมวกนี่แหละนะฮะ
เถียงกับผู้หญิงเสื้อสีแดงเดินเจอกันที่กลางตลาด
ก็ต่อว่าต่อขานกันถ้อยคำที่หยาบคาย
แล้วก็เดินเข้าไปถามคู่กรณีว่ารู้จักตัวเองหรือไม่
แล้วใช้มือตบไปที่ศีรษะสองครั้ง
มีผู้หญิงอีกคนนึงเป็นน้องสาวของคนเสื้อแดงก็ยืนอยู่ด้วย
ก็เป็นคนที่มากับผู้หญิงที่ถูกตบพยายามเข้าไปห้ามปรามแล้ว
พยายามจะถามสาเหตุว่าทำทำไมนี่มันตลาดนะ
นี่มันที่สาธารณะนะทำทำไมเป็นอะไร
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็มองกันอยู่เยอะแยะ
แต่ว่าหญิงเสื้อน้ำเงินก็ตอบกลับไปว่า

ต้องมายุ่งเนี่ยมีเรื่องกันสองคนคนอื่นไม่ต้องมายุ่ง
จากนั้นก็เถียงกันเถียงกันรุนแรงกันต่อนะฮะ

หญิงสาวเสื้อแดงโชว์ร่องรอยที่ถูกคู่กรณีใช้เล็บจิก
ให้กับคนที่ถ่ายคลิปดูคนถ่ายคลิปชื่อต้อม
ซึ่งเป็นสาวประเภทสองที่เดินมากับผู้หญิงเสื้อน้ำเงิน
พร้อมบอกว่าตัวเองเดินตลาดอยู่ดี
แต่ก็ถูกเดินชนแล้วก็ตบศีรษะ
โดยหญิงเสื้อน้ำเงินอ้างว่าถูกคู่กรณีโพสต์
ข้อความด่าในเฟซบุ๊กก่อนไปดูคลิปช่วงนี้นะ

ดูค่ะถ่ายด้วยค่ะพี่ เดินอยู่ดีๆค่ะดูรอยอะ เราก็เค

ที่สาธารณะเนี่ย อะเมื่อ กี้ทำอะไร พี่ทำอะไร เดินเดินอยู่

ดูเนี่ยแผลแผลดู

ธารณะ หนูเนี่ย อายแทนพี่ น้องมาทำ
พี่เป็นใครพี่ก็รู้แต่พี่ไม่ควรจะทำอย่าง

มึงยุ่งกับกูทำไมที่มึงด่ากูในเฟซบุ๊กมึงยุ่ง
โอ้โหสรุปนี่คือด่าในเฟซบุ๊คมาก่อน
แล้วคนเสื้อน้ำเงินที่โกรธว่าผู้หญิงแสดงไปด่าในเฟซบุ๊ก
แล้วบังเอิญป๊ะกันที่ตลาดก็ เลยก็เลย
ฉะกันซะเลยนะฮะ
ส่วนคลิปที่มีการเผยแพร่ภาพเหตุการณ์ช่วงเดียวกัน
ก็มีหญิงสาวสวมเสื้อแดงชื่อว่าน้อยหนาน
ใช้มือถือถ่ายเอาไว้นะฮะ
ก็จากการตรวจสอบก็ทราบนะครับว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หน้าอาคารเก่า

แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะฮะอยู่ในตัวเมืองลำปาง

ในกลุ่มไลน์ของราชการในจังหวัดด้วย
เพราะว่าหญิงสาวเสื้อน้ำเงินเนี่ย
เป็นภรรยาของนักธุรกิจชื่อดังในลำปาง
ก็เขาบอกว่าเป็นไฮโซคนคนดังแหละของลำปาง

ซึ่งก่อนอันนี้ทั้งคู่ก็เคยทำงานด้วยกันมาก่อน
แต่ว่าหลังจากมีปัญหาเรื่องของเงินก็มีการโพสต์ข้อความ

กระทั่งไปเจอกันก็เลยอดรนทนไม่ไหวบันดาลโทษะขึ้นมา
ในเวลาต่อมาไฮโซสาวที่ใส่เสื้อน้ำเงินเนี่ย
นะที่ไปตบคู่อริในคลิปเนี่ยก็ให้ปากคำกับตำรวจ
ก็เหมือนอารมณ์เย็นลงแล้ว
ขอโทษสังคมขอโทษชาวลำปางทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ดี
แต่ทำไปเพราะโกรธระงับอารมณ์ไม่อยู่
เพราะเคยทะเลาะกันเรื่องงานกันมาก่อน
คู่กรณีได้มีการโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊ค
ทำให้งานที่ตนเองรับผิดชอบอยู่เกิดความเสียหายนะครับ
รับว่าเป็นบุคคลในภาพนั้นจริงค่ะ แล้วก็ได้กระทำการ ก็คือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่กรณีคนนั้นจริงค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยอยากจะขอโทษก่อน
ขอโทษ ขอโทษ พี่น้องกาดกองต้านะคะที่ ทำความเสื่อมเสีย
แล้วก็อาจจะตอนนี้อาจจะลุกลามไปถึงพี่น้องชาวลำปาง

ชื่อเสียงคนลำปางเสียด้วย
แต่บุ๋มขออยากจะขอความเห็นใจ
จากทุกคนที่เห็นคลิปนะคะว่า
คงไม่มีใครที่เจอ
ทำอะไรโดยที่เราไม่มีเหตุมูลมาก่อนอยู่แล้ว
ก็คือเราถูกกระทำหยามกันมาก่อนค่ะ
แล้วก็เราก็มีปัญหากันมาแบบเลื้อรัง

ตอนแรกเราเบอร์หน้าให้เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นเหตุที่รุนแรง
มีการต่อว่าต่อขานมีการลงมือลงไม้สุดท้ายก็เป็นใบหน้าคนนี้แหละ
คือคุณบุ๋มเป็นไฮโซลำปางที่พูดถึงนี่แหละนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปถามข้อเท็จจริงกับสามีคุณบุ๋ม

แต่ก็บอกแต่เพียงว่าไม่ต้องการจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้
ขอให้เป็นเรื่องของผู้หญิงด้วยกันละกัน
นะฮะด้านสาวเสื้อแดงคนนี้ชื่อน้อยหนานะ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่ารู้จักกับคู่กรณีจริง
วันที่เกิดเหตุเดินเล่นอยู่ที่ตลาด
กองต้ากับน้องสาวที่ไปซื้อกระเป๋า

คู่กรณีก็เดินปรีเข้าไปชนด้านหลังอย่างแรง
ก่อนจะพูดคุยลักษณะการหาเรื่อง

หลังจากเกิดเหตุก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

แล้วก็จะมีการจะไม่มีการไกลเกลี่ยกันอย่างแน่นอนคือ
ผู้หญิงเสื้อแดงจะไม่ยอมความจะไม่ยอมไกลเกลี่ย
ก็จะให้เป็นเรื่องของคดีความต่อไป
แต่ล่าสุดทางด้านของคุณบุ๋มก็เป็นคนเสื้อน้ำเงินในคลิป
ก็ออกมาขอโทษขอโพยขอโทษชาวลำปางที่ทำให้เสียชื่อเสียงด้วย
คือมันก็หลายต่อหลายครั้งนะที่มีเรื่องการผ่านตัวอักษร

ทางที่ดีกฎหมายช่วยได้ค่ะเรื่องนี้
ก็ฟ้องร้องกันไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องมีการลงไม้ลงมือกัน
เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยไม่ต้องผิดกฎหมายด้วย